คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
วันนี้เนี่ยที่นครสวรรค์แคดดี้สนามกอล์ฟ
ขณะที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยไม่น่าเชื่อฮะ

หมุนเคว้งแล้วก็ร่วงตกลงไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฮะ

เฮ้ย

เฮ้ย

ไอ้คันนั้นที่แกบอกว่ามันแกว่ง

โอ้โหตั้งใจจะถ่ายภาพความสวยงามค่ะ

จังหวะที่ฮอลำนี้ล่วงลงไปเนี่ย
เธอคงตกใจกล้องมือถือพลิกพอดี

ตอนที่เงยกล้องขึ้นมายังถามกันอยู่ว่าไหนไหน
บอกนู่นไงกลุ่มควันดำนู่นไง
ก็เลยเห็นภาพช่วงที่กำลังร่วงตกลงมาพอดีเลย

มีนักบินที่มากับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยสองนายนะฮะ
เป็นครูฝึกกับสิทธิ์การบินเสียชีวิตทั้งสองนายนะครับ

นี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ของศูนย์การฝึกบิน ทหารบกลบบุรีนะฮะ
แต่มาฝึกบินที่นครสวรรค์นะครับ
ตกที่ข้างที่ทำการปรายศนีย์เขตหกหน้าค่ายจิรประวัติ
ที่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
เฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบ สี่แปดศูนย์ นะครับ
ของศูนย์ฝึกการบินทหารบกลบบุรี
ผู้ที่เสียชีวิตสองนายนะครับ
ในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ก็คือพันโทปานพงศ์บรรจงเปลี่ยนเป็นครูฝึก
แล้วก็สิบโทชนากรเปี่ยมเจริญเป็นสิทธิ์การบินนะครับ

เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่แคดดี้สนามกอล์ฟได้ถ่ายเอาไว้เนี่ย

ก็จะเห็นลักษณะในช่วงเวลาเดียวกันเลย
ที่เครื่องเนี่ยได้ตกลงมาตรงนี้ฮะ
นี่คือมุมเดียวกับแคดดี้สนามกอล์ฟนะครับ

สักพักก็จะหมุนเคว้งแล้วก็ร่วงตกลงไป

วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับพนักงานกวาดขยะในพื้นที่
ที่เห็นเหตุการณ์คนแรกเลยคือคุณป้ามะลิ
คุณป้าบอกว่าตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่นะ
อยู่ใต้ร่มไม้ห่างจากจุดเครื่องตกไม่ถึงสี่สิบเมตร
แล้วได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น
ป้าก็รีบวิ่งไปเอาสายฉีดน้ำ

เพราะว่าไฟมันลุกไหม้รุนแรงมาก

ตกเนี่ยเป็นจุดที่ปกติเนี่ยป้าจะเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดไปเก็บตรงนั้นนะ
คือโชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยออกมานั่งกินข้าวอยู่นะฮะ
ตัวปลาช่อนกับปลาดุกอะ ป้าเอาไปปล่อยที่ศาลพ่อท่านท้าวีรชนนู่น
ที่ทางไปกองเสบียงนู่น ป้าไปปล่อย

บอกว่าถ้าลูกดวงตาขาดหรือดวงไม่ดีก็ให้ต่อชีวิตลูกด้วย
เออต่อชีวิตถ้าลูกดวงไม่ดีอะไรถึงจะใกล้ปีใหม่แล้วไง
อ๋อเหมือนไปช่วยปลาไว้

เมื่อวันจันทร์จันทร์ที่แล้วอะ
แกบอกไปปล่อยปลาไว้ก็เลยเหมือนกับแคล้วคลาดไปนิดเดียว

มีช่างทาสีนะฮะนั่งทำงานอยู่แถวใกล้ใกล้จุดฮอตกนะครับ

ก็ชวนเพื่อนวิ่งมาดูกันแล้วช่วยกันดับไฟ
ตอนนั้นเห็นเบาะนักบินนะเห็นเบาะนักบินแถวนั้นมีคลองอยู่
จมน้ำอยู่แต่ไม่เห็นคน
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยเขาก็ไปพลิกเบาะขึ้นมา
พบว่าร่างนักบินเนี่ยอยู่ใต้เบาะจมอยู่ในน้ำ

คือเขาบินกันมาเป็นแถวเป็นช่วงแล้วสวยดีอะ
คือจังหวะที่เรายกโทรศัพท์ถือไว้แล้วเห็นตกร่วงมา

คือตกใจมากเลยแล้วก็ถึงเอาโทรศัพท์หลบไป
แล้วพอมาตั้งสติได้อีกทีก็เลยเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอีกรอบนึง
แล้วทีนี้มันก็เลยเกิดควันขึ้น
แล้วฮอคันหลังคันหลังที่ตกนะคะเขาก็ฉีกออกซ้าย
ส่วนในคันที่ตามตุ๋ยก็ฉีกออกขวา
แล้วหลังจากที่เพื่อนเขาตกไปเขาก็บินวน
คือเขาคันหลังท้ายเขายังไม่นี่ไง

ครับ ก็ยังวินวนอยู่ค่ะ ก่อนที่มันจะตกเนี่ยเห็นเหมือนเหมือนยังไม่คิดว่ามันจะตกด้วยซ้ำ
ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดไม่คิดว่าจะ
ตกเลย
แสดงว่านักบินแล้วก็สิทธิ์การบินเนี่ยคือครูฝึกกับสิทธิ์การบินสองนายเนี่ย

แต่ก็เสียชีวิตสองนายนะครับทุกผู้ชมครับ
นาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองพันธุ์ซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบกจังหวัดลบบุรี

ขณะเดียวกันตอน สิบหกนาฬิกานะครับ
มีพิธีเคลื่อนศพทหารทั้งสองนายที่เสียชีวิตนะครับ
จากโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติที่นครสวรรค์
ศูนย์ฝึกการบินทหารบกจังหวัดลบบุรี
ที่ตั้งแถวรอรับอย่างสมเกียจ

ทั้งสองนายมาที่วัดดงสวอง
ชาปนสถานของกองทัพบกที่ตำบลเขาสามยอด

เพื่อทำพิธีบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับโดยวันนี้มีพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพคืนแรกในคืนวันนี้ครับ ค่ะ